โควิดไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ เออ ใช่ จริงเหรอไม่เจอกันเลยเหรอฮะจริงว่าผมเจอผมเจอผมทุกวันเลยนะ ใช่ทุกวันเลยฮะครับ ครับ เจอตัวเองในกระจก หรือส่องกระจกก็เห็นสายตา ค่ะ เป็นไงพี่ อะไรนะฮะ
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมีทำงานแต่ก็มีถ่าย
เพราะว่าหนังตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องไปถ่ายที่ต่างประเทศ
ก็ยังถ่ายไม่ได้ เรา ก็เลยเขียนที่บ้านเป็นต่างประเทศดีกว่า เป็นโปรเจ กต์

ไม่ใช่ครับเป็นหนังไทยครับแต่ว่าจะต้องไปถ่ายต่างประเทศใช่

เขาพยายามลองแต่งเป็นป่าขึ้นมาแล้วที่บ้านไม่ได้ ไม่ได้

คิวจริงๆมันต้องถ่ายประมาณช่วงเดือนไหนตอนแรกพี่ซัน
ต้องถ่ายตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่ต้นเดือนกุมกุมภาอะไรเงี้ยครับ

ด้วยครับตอนนี้ และทีนี้จะต้องมีงานอื่นมาเสริมรองรับไหมครับกับการโปรเจกต์นี้ต้องเลื่อนออกไปแล้วอะ อืม ไม่รู้มันไม่ทราบเหมือนกันครับ

ไม่มีครับยังไม่มี มันมันต้องไปถ่ายประเทศไหน ประเทศไหนเออ
ต้องไปไปไปที่ประเทศจีน

ตอนนี้ก็พยายามวาดแพนด้าขึ้นมาใส่ชุดใส่ชุดแพนด้าอยู่ไม่ได้ อ่า
ลองแล้วลองแล้ว ลองแล้วผมลองเองด้วยไม่ได้ครับ ค่ะ
ไม่ได้ทำงานอ่าไม่สร้างกันฮะเราก็เหมือนกับใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยเรื่อย
ครับไม่รู้คิดถึง ใช่แมวข้างบ้านฮะคนเราย้ายบ้านไปแล้ว
เขาหนีไปเลยตอนนี้ ใช่ครับผม ไม่มี แมวเหลือแต่จิ้งจกฮะ หรอ ตอน นี้คือยัง เออ
บ้าเลยไล่ไม่ไปด้วย ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เลี้ยงแมวเป็นตัวเป็นตน
ครับผม อืมก็เป็นแมวแถวๆแถวบ้านไปก่อน เออหลายคนก็แซวเรื่องที่เราแบบว่าเล่นกับแมว ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ช่วงโควิดก็เป็นทาสแมวน่ารัก ครับผมครับ
บ้างคะ ยังไงบ้างคะน่ารักไหมคะ อะไรนะฮะ หมายถึงผมหรือใคร
ค่ะพี่ซันนะคะ ก็แล้วแต่จะคิดครับผม มุมมุมน่ารักของเราเวลาเล่นกับแมวเป็นยังไงคะพี่ซัน
มีธรรมดา เหรอ มีแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหม ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีฮะ ใช่ใช่ดูหนวดผมสิฮะ เออจริงป่ะฮะ ไม่เกลียดผมก็บุญไม่มีเลยเหรอ เออ อยากเป็นแมวให้พี่ทัน เออ
ข่มขืนไงไม่รู้ ชอบเจอมันชอบวิ่งหนีฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอ
โดนทิ้งครับผมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโดนหลอกฮะ
ครับผม ไม่มีไม่มีล้อเล่นล้อเล่นหลอกเรื่อง อะไรคะ
ใช่ไหมฮะ นี่ผอมไหมฮะ ครับ นึกว่าให้ประเด็น
ต้องมองฝั่งนี้บ้างปะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ฝั่งโน้นดีแล้วครับไปเลยฝั่งโน้นดีเลยฝั่งโน้นเลย มันมีเทรนด์ว่าแบบช่วงโควิดต้องฟิตยาก จ
แบบนั้นครับ แสดงว่าเราก็ต้องรอโปรเจกต์หนัง
ใช่ก็จริงๆมีเวลาแหละครับถ้าเกิดเจอเรื่องที่ถูกใจแล้วก็รับได้มีเวลา
อย่างเรื่องงานเรื่องงานละครอะไรอย่างนี้มีเข้ามาไหม
ละครไม่น่าจะเล่นแล้วมั้งฮะใช่มันนานนะครับผม ใช่ครับเล่นไม่ค่อยเก่ง อ๋อก็เลยก็ เลยยังไงก็ไม่ไม่
ปีนี้คือจะไม่มีรับเล่นละคร รักสุดใจนี่เป็นละครใช่ไหม เป็นละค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
มียื่นบทอื่นมาให้อีกไหมฮะเรื่องละครเนี่ย ยังยังยังครับผม
ตอนนี้มีหนังที่มีหนังเคยคุยกันไว้แล้วก็ไม่ได้รับแต่รับไอ้เรื่องที่ต้องไปถ่ายต่างประเทศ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
หนังเรื่องนี้อย่างเดียวเลย เออเวลาเราอยู่ที่บ้านเราเล่นอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่กันแบบเราจะเล่นกับไมค์เล่นกับอะไรคนเดียวอะไรเงี้ย ใช่ครับ
มีบ้างครับผมช่วงที่แบบต้องอยู่คนเดียว ใช่คุยกับกระจก คุยกับแม่ซื้ออย่างเงี้ย
เออจิ้งจกเนี่ยเต็มบ้านเลยนะ เวลาบางทีเจอแล้วอะเจอตัวแล้วเราพยายามไล่ออกไปแล้วอะไรเงี้ย จริงเหรอ
ปิดประตูบ้านปุ๊บ เออ มาจากไหนอีกอะครับ เลี้ยงไปเลยไหม เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงไหมคะ เขาอยู่บ้านผมบ่อยกว่าผมอีกฮะ
จิ้งจกเนี่ย มันเหงาจนต้องคุยกับจิ้งจก ไม่ใช่ไม่ได้เหงาอะไรครับมันอยู่ในบ้านมันไล่ไม่ออกไปแค่นั้นเอง
เคยแบบยกหูหาแนะชาลีไหมคะว่าวิธีการสื่อสารกับจิ้งจกอะไรเงี้ย เขาสามารถคุย ได้เขาคุยได้ เขาคุยได้เหรอ จริงไหม
เนาะ ให้เขาคุยไปเถอะครับ
ผมเหมือนเดิมครับผม ไม่ไม่ไม่รู้ครับ โสดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ทำไมโลกแรกอะ ทำไมโลกแรกอะพี่ซัน เปล่านี่เปล่าไปเป็นนะฮะ ไม่
ไม่รู้ผมผมหลับอยู่ฮะไม่รู้ อย่างสาว

ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ ทำไมเราต้องเห็นเขาเราอยากมีเขามีความ เอออยากมี moment นี้บ้างไหมคะ
เราคงแบบว่าใช่ป่ะ ผม นิสัยก็ไม่ดีด้วยใช่ไหมฮะอ๋อ
ผิดง่ายง่ายมากเลย อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำ
อย่ามาเสียงดังกับผม ครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ยังไม่มีใครหรอ ไม่ใช่หรอกเราไม่

เล่น ใช่ครับ เออ เรียกว่าไม่ซีเรียส
ถูกต้องครับผม แต่ตอนนี้ก็มีแล้ว

มีแต่จิ้งจกฮะ ใช่ เออ ถึงถึงมีก็แอบไว้ใช่ไหมทัน
คิดในใจครับผมคิดในใจผมไม่พูด โอเค ครับผม อินเสิร์ตค่ะพี่นายขยับหน่อย ครับ